เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงเช้าตื่นมาจะได้ทำตัวถูก
ต้องเข้าไปยืนยันสิทธิ

ใครที่ไม่เคยร่วมโครงการเลยนะ

แล้วกดยอมรับเงื่อนไขของโครงการ
จากนั้นก็เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัว

ลงทะเบียนเสร็จปั๊บอันนี้สำหรับคนที่

ยืนยันนะไม่ยืนยันไม่ได้นะไม่ได้ตังค์นะ

แล้วเนี่ยนะครับสามารถกดยืนยัน

เปิดแอปเป่าตังค์ก่อน สอง ครับ

ตั้งแต่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันนี้

พรุ่งนี้หกโมงเช้าตื่นขึ้นมาปั๊บ
เข้าไปทำเลยนะครับถึงสี่ทุ่ม

เพราะว่ามีระยะเวลาอยู่

ใช้ได้สูงสุดวันละ๑๕๐บาท
ระยะเวลาใช้จ่ายนะครับหนึ่งกันยายน
ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้